ส่วนวาระที่จะพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
กระทรวงการคลังค่ะจะเสนอให้ที่ประชุมพิจารณามาตรการในโครงการบ้านประชารัฐค่ะ
เป็นการปล่อยกู้ให้ผู้มีรายได้น้อยให้มีที่อยู่อาศัยได้ในราคาไม่เกิน เจ็ดแสน บาทและไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาทค่ะ
โดยก็จะปล่อยกู้ผ่านธนาคารคือธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารอาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ
รวมถึงนะคะก็จะได้ออกมาตรการใหม่ๆด้วยค่ะ
ขณะที่ การเพิ่มเติมกองทุนหมู่บ้านนะคะ
โดยจะมีการนำเงินในส่วนของตำบลละห้าล้านบาท
ที่ทำสัญญาไม่เกิน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
และลงทุนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ก่อหนี้ไม่ทัน สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ
ทั้งนี้ต้องเป็นกองทุนหมู่บ้านที่มีโครงการพร้อมดำเนินการค่ะ
ขณะที่กระทรวงแรงงานนะคะก็เสนอที่ประชุมให้พิจารณา
ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำค่ะจาก สามร้อย บาทเป็น สามร้อยหกสิบ บาทต่อวัน
สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อวันอีก ยี่สิบ สาขาใน ห้า กลุ่มอุตสาหกรรม
มติคณะกรรมการค่าจ้างกลางที่ได้ให้ความเห็นชอบ
อัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานก่อนหน้านี้ค่ะ
ซึ่งหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนะคะนายกรัฐมนตรี
ก็มีภารกิจที่จะเดินทางไปร่วมประชุมกรอบความร่วมมือ
ุ่มแม่น้ำโขงล้านช้างที่สาธารณรัฐประชาชนจีน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ
ซึ่งหลังการประชุมนายกรัฐมนตรีก็จะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ขอบคุณครับในส่วนของมาตรการน่าจะเป็นเรื่องของการกินเที่ยวช่วยชาตินะครับ
นำรายได้จากการนำรายจ่ายจากการไปจ่ายเงินนั้นมาลดหย่อนภาษีช่วงสิ้นปีนี้แล้วกัน